กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงที่สองอยู่ด้วยกันจนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์
ที่บุรีรำนะคะมีชายคนนึงเป็นเจ้าหน้าที่อบตถูกคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายห้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคันมาทำร้ายร่างกายหนุ่มคนนี้ค่ะ
แล้วก็โอ้โหคือขี่รถจักรยานยนต์ไปชนจนรถเขาล้มแล้วก็เอาไม้เบสบอลที่แบบมีตะปูอยู่อะ
ฟาดเขาอะจนเขานอนร้องคลวนคลางอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เห็นว่ารถจักรยานยนต์คันนี้มันคุ้นนึกว่าคนที่ล้มอยู่เขาประสบอุบัติเหตุ
พอไปดูใกล้ใกล้เห็นชายชะกันห้าคนหนีไปเลยแล้วก็เห็นว่านอนร้องคลวนคลางเจ็บ
ตามแขนตามขาตามหน้ามีแผลเต็มตัวไปหมดนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นจุดกลับรถ
หน้าวิทยาลัยชุมชนบุรีรำเยื้องกับอบตบัวทองค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้า
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราค่ะไปคุยกับนายสุเมฆปลื้มกลม
เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธนภัยอบตบัวทอง
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเมื่อวานสักแปดโมงครึ่งได้ค่ะ
เห็นนายกฤษณะศรีสุภาอายุยี่สิบหกปีก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเขานะคะ
มีตำแหน่งเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการปฏิบัติงานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตบัวทอง
เห็นเลยว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านขายข้าวสารจะไปทำงานที่อบต.
ไปสักสองสามนาทีตัวเองก็ขี่รถตามหลังไปเพื่อจะไปทำงานเหมือนกัน
มาถึงจุดกลับรถ เห็นรถจักรยานยนต์ของนายกฤษณะล้มคว่ำอยู่กลางถนนตรงจุดกลับรถพอดีตรงนี้ค่ะ
ตอนแรกเขานึกว่าเป็นอุบัติเหตุขี่รถล้มก็เลยเดินไปดูตั้งใจจะไปช่วย
แต่ไม่เห็นตัวคนขับเห็นแค่รถจักรยานยนต์ล้มตะแคงอยู่เขาก็เลยมองดูรอบตรงนั้น
ปรากฏว่าเห็นรถจักรยานยนต์สามคันจอดอยู่ริมถนนข้างพุ่มไม้
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นพลเมืองดีช่วยคนเจ็บเอาไปไว้ริมถนนเพื่อรอปฐมพยาบาล
แต่พอหันไปมองรถทั้งสามคันเป็นผู้ชายห้าคนใส่เสื้อแบบโอ้โห
คลุมตัวมิดชิดใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ รีบขี่ออกไปอย่างรวดเร็วเลยอะค่ะ
ตัวเองก็เลยรีบแจ้งกู้ชีพอบตบัวทองอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่สองร้อยเมตรนะ
ให้มาช่วยเหลือคนเจ็บ นายกฤษณะเนี่ยนอนเจ็บร้องครวนคลางอยู่หลังพุ่มไม้อะค่ะ
ตามตัวมีบาดแผลเต็มไปหมดเลยนะคะตามแขนตามขาที่หน้าที่ตัว
โดยเฉพาะขาขวาท่อนล่างคือเหมือนกับหักผิดรูปแล้วก็อาการสาหัสนะคะ ว่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วฝั่งขวา

พอผมหันมามองเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกกันไป

พอดีขับไปก็เจอคนเจ็บนอนนอนอยู่พอดีเลย

แล้วก็มีแผลเป็นรูที่ขา

ตอนแรกคือแปลกใจว่าทำไมถึงเป็นรู

ไม้ที่ตอกตะปูปลายแหลมโผล่ออกมา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูบริเวณ

ก็ไปคุยกับชาวบ้านร้านค้าแถวนั้น

ไม่รู้เหตุการณ์ไม่เห็นอะไรเลย

บางจุดก็ใช้การไม่ได้ด้วย

วันนี้เราเดินทางไปคุยกับคนเจ็บมานะฮะ

แต่ว่าก็อาการดีพอที่จะพูดจาได้บ้างนะครับ

เขาบอกว่าวันนั้นเขาขี่จักรยานยนต์

แล้วก็ส่งภรรยาไปทำงานในตัวเมือง
หลังจากนั้น ก็ขี่รถจะมาทำงานที่อบตตามปกติ อยู่อยู่ก็มีจักรยานยนต์
ขี่ตามหลังมาแล้วก็ขี่ไปจอดข้างหน้ารถของเขาอีกสองคันขี่มาจอดประกบที่ด้านหลัง
หลังจากนั้นไม่นานผู้ชายที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันหน้าลงมาจากรถ
เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็ใช้ไม้เบสบอลตีเข้าที่หมวกกันน็อก
เขาก็เลยต้องทิ้งรถนะครับแล้วก็พยายามวิ่งหนี
ตั้งใจจะวิ่งไปที่อบตเพราะว่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุอีกแค่สองร้อยเมตรเท่านั้น
ระหว่างที่วิ่งหนีนะครับหนึ่งในกลุ่มชายชะกันได้ใช้ไม้เบสบอลที่ตอกตะปูใส่ให้ปลายแหลมโผล่ออกมาด้วยนะครับ
คว่างใส่ที่ขาของเขาจนเขาล้มลงกับพื้น ตอนนั้นก็พยายามจะตะเกียกตะกายจะหนีต่อนะครับแล้วก็ไปฟุบอยู่หลังพุ่มไม้
จากนั้นกลุ่มชายชะกันเหล่านี้ก็ตามมาแล้วใช้ไม้เบสบอลที่ติดตะปูด้วยกระหน่ำตีแบบไม่ยั้ง ก่อนจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นวิ่งเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดก็รีบขึ้นรถจักรยานยนต์สามคันแล้วก็ขี่ย้อนสอนหลบหนีไป
นายกฤษณะก็บอกนะคะว่าตอนที่ถูกกระหน่ำตีแบบไม่ยั้งเนี่ยค่ะ มีคนหนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุนะตะโกนว่ามึงมองหน้ากูทำไม
นายกฤษณะบอกว่าตัวเองโอ้โหยกมือไหว้ร้องขอชีวิตเลยนะแต่กลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุกลุ่มนี้ไม่สนเลยกระหน่ำตีซ้ำอยู่นั่นนะคะ
นายกฤษณะก็เลยบอกว่า ใครที่อยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์หรือว่ามีคลิปอะไรขับรถผ่านแถวนั้นน่ะขอ
หน่อยได้ไหมจะได้เป็นหลักฐานเอาไปมอบให้กับตำรวจเพราะว่าตอนนี้ก็แจ้งความเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาบอกว่าหมอนอกมันแตกหมดแล้วก็มีรูมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ส่วนภรรยาของคนเจ็บนะคะ
ปุณดาโทนพันธ์ก็บอกว่าตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะสามีของเธอไม่เคยไปมีเรื่องกับใคร
ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนมาก่อน
แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งทวงหนี้
เพราะว่าครอบครัวไม่เคยไปติดหนี้สินกับใครที่ไหน
เพราะตอนมีข่าวแรกก็บอกว่าเหมือนกับเป็นแก๊งทวงหนี้โหด

ตัวภรรยาของคนเจ็บก็ยืนยันว่าไม่เคยมีหนี้ค่ะ
ไม่ใช่แก๊งทวงหนี้แน่นอนแต่ว่า สามสี่วันก่อนเกิดเรื่องอะค่ะ
สามีไปมองหน้ากลุ่มผู้ชายกลุ่มนึง
เพราะว่ารถลักษณะที่ก่อเหตุเนี่ยมันลักษณะเดียวกันเลย
หมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อคลุมสีดำอะค่ะ
คือสามีเนี่ยไปเห็นผู้ชายกลุ่มนี้เหมือนกับไปจอดรอใครสักคน
ใต้ต้นกระท้อนริมทางเห็นมาจอดอยู่สามครั้งแล้ว
แล้วที่สามีไปมองหน้าเนี่ยนะก็สงสัยไงว่าเอ๊ะกลุ่มนี้มารอใคร
เป็นใครเพราะว่าหน้าตาแปลกไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
ยืนยันว่าที่มองคือไม่ได้ไปมองหาเรื่องอะไรเขาเลยค่ะ
ไม่รู้ เห็นมาวันสองวันแล้ว ก็เลยหันไปมองก็คือเห็นเหมือนกัน เห็นเห็นเขามาจอดอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน เห็นค่ะ ก็เป็นผู้ชาย เราก็เห็น ลักษณะเป็นยังไงครับ
จากที่ดูน่าจะอายุประมาณไม่น่าจะเกิน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเรื่องยี่สิบต้นๆ ใช่เป็นขับรถ ส่วน ซี วี อาร์ มาจอดอยู่
ทุกครั้งเราไม่เห็นหน้าเขาเลย ก็คือใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลา อืม ไม่เคยไม่เห็น
เจอมาก่อนเหรอครับ น่าจะเป็นคนแปลกหน้าใน ไม่ค่ะคือ ใช่เป็นคนแปลกหน้าคือ ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านหรือว่าคนที่เขามีลักษณะปกติเราก็จะไม่ไม่ไม่ได้สังเกตขนาดนี้แต่ว่าคือคนนี้คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเขาไม่ปกติอะค่ะคือดูลักษณะท่าทางแล้วไม่น่าจะมาทำอะไรที่มัน ถูกต้องอะค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แกะรอยคนร้ายก็ไปดูกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุคาดว่าจับคนร้ายได้เร็วๆนี้ไม่น่ายากค่ะ
สาเหตุตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
เพราะว่ากลุ่มก่อเหตุไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่นะคะ
ไม่น่าจะใช่เรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
หรือว่าแก๊งทวงหนี้ตามที่มีกระแสข่าว
ยืนยันว่าจะจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุอุกอาจมากนะคะ

ไปก่อเหตุกันแบบโอ้โหพุ่งชนรถเขากลางถนนแบบนี้ค่ะ อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์